เหตุการณ์นี้หน่อยต้องบอกว่าน่ากลัวจริงนะฮะเกิดขึ้นในกรุงเทพนี่แหละ
แถวบางเขนนะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นสาวห้าวสาวธอมสาวหล่อ
อยู่ดีเนี่ยมีน้องนักเรียนหญิงอายุสิบเอ็ดปีเดินอยู่กับคุณแม่
พอเดินผ่านเนี่ยเอามีดเนี่ยไปแทงเขาเลยนะฮะ เข้าทางข้างหลังนะครับทางคอนะครับ

กดเงินไปทำอะไรเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ยาวมากเนี่ย เสียบอย่าง เงี้ย นี่ ปึ๊กปึ๊กทำไมเห็นไหม
นี่แม่ก็ตกใจน้องก็ตกใจ
แล้วก็เดินไปนี่เห็นไหมฮะไปกดเงินต่อ

กดเงินเสร็จก็ไปขี่จักรยานยนต์
ออกไปอย่างหน้าตาเฉย
นี่แล้วแถวนี้เห็นไหมมีน้องตัวเล็กนิดเดียวเห็นไหม
คือเนี่ยผู้คนแถวนี้ถ้าเกิดโดนไปอีกไม่รู้จะทำยังไงเลยนะฮะเนี่ย ใช่ค่ะ

แล้วสงสารน้องคนที่โดนแทงเข้าไปมากฮะ
เดี๋ยวดูนะฮะนี่เดินถือมีดมาอย่างเนี้ย
แล้วแค่เดินสวนกันเองนะคะอยู่อยู่ก็หันไปแล้วเนี่ย
นี่หันมาปุ๊บ จิ้มเข้าไปอย่างนั้นเลยอะ
เข้าคอข้างหลังน้องนะฮะ โอ้โหนี่มัน
นี่คุณแม่หันมาดูลูกสาวนี่เห็นไหม โอ้โห
นาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
นี่กล้องวงจรปิดนี่จับภาพไว้ได้นะครับ
สาวห้าวคนนี้ สวมเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวสีดำ
หน้าห้างขนาดเล็กแห่งหนึ่งแถวเขตสายไหมกรุงเทพนะครับ
ตามภาพเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
พอแทงเขาเสร็จแล้วก็ไปกดเงินแล้วก็ขี่จักรยานยนต์
หนีหายไป แล้วก็อย่างที่บอกแล้วฮะตอนที่เดินไป
คือโชคดีจริงนะไม่มีใครที่ ถูกแทงอะไรเข้าไปอีกนี่ฮะน้องก็นี่น่าจะเป็นคุณแม่เนี่ยฮะขายของอยู่
โอ้โห ส่วนน้องที่ถูกแทงนะครับน้องในชุดนักเรียนเนี่ยฮะ
น้องก็ ก้มอยู่แถวนั้นนะครับ ด้วยความเจ็บปวดที่ถูกแทงเข้าไปคุณแม่ก็ยังงง
เกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวนะฮะพอเห็นบาดแผลเห็นเลือดนี่ก็โทรแจ้งตำรวจสอนอบางเขนนะครับ

เพื่อให้มาช่วยเหลือลูกสาวนำตัวส่งโรงพยาบาล แล้วก็ให้ติดตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุเนี่ย
นี่รอปภก็เข้ามานี่เห็นไหมฮะ เข้ามาเรียกเข้ามาคุยด้วย
นี่เออใช่แต่มือแต่โทษนะคะมีดคือคาอยู่ที่มือตลอดเลยนะพี่อุ๋ย
ซึ่งตอนนั้นไม่แน่ใจว่ารอปภเห็นเหตุการณ์ตอนเด็กถูกแทงหรือไม่อย่างไรนะ
แต่เนี่ยมาคุยตรงนี้หรือพยายามจะแต่มันไม่ได้มีการจับตัวล็อกตัวอะไรเกิดขึ้นไง
ใช่ค่ะ หรืออาจจะเป็นเพราะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้มีอาวุธ
สุดท้ายผู้หญิงคนนี้ก็ขี่รถหลบหนีไป
ทางเพจสายใหม่ต้องรอดเองนะฮะได้โพสต์คลิปนี้เพื่อเตือนภัยนะครับ
ในย่านสายไหมย่านบางเขนกรุงเทพนะฮะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
จุดเกิดเหตุนี่ช่วงกลางวันจะเป็นแบบนี้นะครับหน้าถนนนะฮะ
จะมีห้างเล็กอยู่นะครับลักษณะร้านสะดวกซื้อนะฮะ
ซีมินินะครับ จะมีร้านขายของอยู่ขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ
รถเข็นขายอาหารช่วงกลางคืนนะฮะ
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเกือบเกือบสองทุ่มนะครับ
ตอนนั้นเห็นว่ามีคนก่อเหตุเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาจอดริมทางเท้า
แล้วนั่งอยู่บนจักรยานยนต์ พอนานพอสมควรนะฮะนี่ฮะ ค่ะ
เหมือนกับนั่งรอใครหรือยังไงนี่แหละนะ
พอเห็นเด็กนักเรียนหญิงเดินจูงมือเดินมากับแม่
ผู้หญิงคนนี้ที่นั่งอยู่ที่เบาะรถจักรยานยนต์ของตัวเองเนี่ยลุกขึ้นมา
แล้วก็เดินสวนไป ก่อนจะหันมาแล้วเอามีดเนี่ยแทงใส่เขา
โดยที่แม่กับเด็ก ไม่ได้มีเรื่องมีราว ทะเลาะวิวาท

แล้วเดินกลับมาขึ้นจักรยานยนต์แล้วก็ขี่หายไป
ตอนนั้นหลายคนก็เข้าไปช่วยเหลือเด็กกันก่อนนะฮะ
ขณะเดียวกันในคลิปวงจรปิดที่จะเห็นรอปภคนหนึ่งเข้าไปเหมือนกับ
จะไปคุยอะไรกับคนก่อเหตุเนี่ย
คือทางรอปภเขาก็พยายามจะเข้าไปควบคุมตัวคนก่อเหตุ
แต่ก็ยังไม่กล้าเข้าไปประชิดตัวเพราะคนก่อเหตุถือมีดอยู่ในมือที่ยาวมาก

รอปภบอกไปถามว่าแทงน้องทำไม
คำตอบที่ได้จากคนก่อเหตุบอกว่าหมั่นไส้

แล้วขี่จักรยานยนต์ไปทางซอยเพิ่มสินยี่สิบ
นี่คือค่ำนะฮะของวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
และเมื่อคืนที่ผ่านมาคือสิบสามกุมภาพันธ์
ผู้หญิงคนนี้ย้อนกลับมาจุดเดิมอีกแล้วตอนสามทุ่ม
นี่สามทุ่มเมื่อคืนนะครับทุกผู้ชมครับ
ค่ะ โอ้โหน่ากลัวมากอะ

เขาก็ถอยห่างกันแล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้ถ่ายทะเบียนรถเอาไว้
นี่เพื่อให้ตำรวจใช้ในการติดตามตัว
คำถามก็คือจากค่ำสิบเอ็ดกุมภาพันธ์มาถึงค่ำสิบสามกุมภาพันธ์

โอ้โหปล่อยไว้ได้ยังไงเนี่ย อืม
ท่านผู้ชมครับมีคนที่เข้าไปช่วยเหลือเด็กนะฮะ
คุณอินทรานีอายุหกสิบสองปีนะครับบอกว่า
ตอนนั้นได้ยินเสียงตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยลูกถูกแทง
แล้วมองไปที่เด็กนักเรียนหญิงเนี่ยเห็นมีเลือดออกอยู่ที่คอ
แม่ก็รีบพาลูกเดินมาหา
เธอก็เลยรีบพาเด็กเนี่ยไปหลบด้านในร้านค้าก่อนแล้วปิดล็อกประตู
เพราะที่แรกเนี่ยเข้าใจว่ามีเด็กยกพวกตีกันหรือเปล่า
พอเห็นว่าคนก่อเหตุเป็นผู้หญิงลักษณะสาวห้าวมาคนเดียว

แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หนีหายไป
ก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กันแล้วกู้ภัยก็มาช่วยเหลือนำตัวเด็กส่งโรงพยาบาล
คนก่อเหตุไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับในพื้นที่แถวนี้
เมื่อคืนตำรวจเนี่ยก็มาตรวจสอบนะ
แต่สวนกับคนร้ายที่มาอีกรอบนึง

นี่คุณป้าบอกอยากให้จับให้ได้โดยเร็วเหลือเกินนะ
ไม่รู้ว่าก่อเหตุไปเพราะอะไร
หรือจะมีอาการทางจิตประสาทหรือเปล่า
แต่ถ้ามีอาการทางจิตประสาทนี่ถือว่าเป็นภัยกับสังคมมาก
มันพอมันมันแทงเสร็จแล้วมันก็ไปกดเงินที่ตู้กรุงไทย
พอกดตู้กรุงไทยเสร็จมันมาแล้วมันก็ยังมานั่งที่รถมอเตอร์ไซค์

และลูกค้าที่เป็นรอปภก็ยังมายืนคุยกับมัน
คุยเนื้อหาไม่รู้แต่ผลสุดท้ายสรุปแล้วมันบอกว่าเขาหามันใส่

สลอก่อนสลอปุ๊บแล้วก็ปึ๊ดอย่างนี้เลยอะ
เออ คือก่อนเกิดเรื่องก็ไม่ได้มีปัญหากัน ไม่มีไม่
มีแม่ลูกคนนี้เรียบร้อยมาก

คนก็แห่กันไปนะเราก็ไม่รู้ว่าคนก็แห่กันไป
พอเขาจะไปช่วยมันก็ถือมีดยาวมาอีก

มันถึงคุณจะบ้าไงคุณก็ต้องมาเอาตัวเขาไป

ก็มีรอปภที่เข้าไปถึงตัวคนร้ายนะ ถามว่าแทงเด็กทำไม ค่ะ อืม
ผู้หญิงคนนี้บอกหมั่นไส้ นี่โอ้โหจนจนโผล่มาอีกทีเมื่อคืนนี้ตอนค่ำๆอะ ค่ะ
จุดเดิมแต่สวนกับตำรวจตำรวจเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็ถือมีดมาด้วยนะคะ ซึ่งความคืบหน้านะคะ ทางสนบางเขนนะคะ
เชิญคุณพ่อของน้องคนที่ถูกมีดแทงเนี่ยเข้ามาพูดคุยแล้ว
แล้วก็ไปคุยกับนายคณาทิพย์แก้วกระแสนนะคะแก้วสะแสนนะคะ
ตัวแทนทีมงานเพจสายใหม่ต้องรอดหลังจากที่ไปรับตัวลูกสาวออกมาจากโรงพยาบาล
คุณพ่อบอกว่าคืนนั้นน่ะลูกสาวกับภรรยาออกไปหาขนมกิน
ก่อนจะโดนทำร้าย คือไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นหน้ากันมาเลยด้วยซ้ำ
คุณหมอบอกว่าขอรอดูอาการลูกสาวสักสองวัน
พอเห็นว่าเออก็ไม่ได้บาดเจ็บรุนแรงหรือว่าโดนอวัยวะสำคัญ
ก็เลยอนุญาตให้ลูกสาวกลับบ้านได้แผลกายน่ะมันหายง่ายค่ะ
เงียบลงไปเยอะเลย คือมันคงต้องใช้เวลาในการรักษาสภาพจิตใจ
แล้วก็พยายามที่จะไม่ให้ลูกสาวนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยทำให้น้องอะภาวะคนไปเลยนะคะ
คือภาวะผู้คนจะเดินสวนใครทีก็ไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
เขาก็นึกถึงเหตุการณ์ที่เขาโดนแทงแบบนี้ค่ะ
แล้วน้องยังพลาดโอกาสสอบคัดเลือกเข้าศึกษาต่อระดับมัธยมศึกษา
ของโรงเรียนสาธิตวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนที่จะมีขึ้นวันเสาร์นี้ด้วย
คือน้องบอกน้องเสียใจมาก แต่ก็ไม่เป็นไรก็โฟกัสเตรียมตัวสอบในสถานศึกษาอื่นต่อไป
เขาบอกว่าถ้าข้อมูลที่เขาได้มาเป็นจริงที่ว่าคนก่อเหตุเป็นผู้ป่วยจิตเวทเนี่ย
เขาขอตำหนิครอบครัวเลยนะว่าคุณปล่อยให้สมาชิกในครอบครัวคุณที่เป็นผู้ป่วยเนี่ย
ออกมาแบบนี้ได้ยังไงทำไมไม่ดูแล แบบนี้ถือว่าไม่รับผิดชอบเลย
ไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยเจอกันเพราะว่าน้องไม่ใช่บอกว่าลูกฉันเป็นคนดีนะพี่
แต่แค่ลูกผมเขาถ้าไปถามในโรงเรียนเขาก็เป็นเด็กเรียบร้อย
อย่างหนึ่งแฟนผมก็ไม่ได้กล้าที่จะตะโกนเพราะว่าเห็นมีดแล้วก็กลัวว่าถ้าตะโกนไปแล้วมันจะกลับมาซ้ำ
คนนี้เขาเป็นภัยสังคมอย่างมากเลยครับแล้วก็ในเรื่องของตำรวจเนี่ยวันนี้เขาส่งฟ้องไอ้ส่งอัยการขอหมายจับได้รายละเอียดหมดแล้ว
คาดว่าน่าจะได้วันนี้พรุ่งนี้ก็อยากให้จับเร็วกว่านี้เพราะว่าคนแบบนี้ไม่น่ามาลอยนวลอยู่ได้
ซึ่งความคืบหน้าทางคดีเนี่ยตำรวจมีการออกหมายจับคนร้ายแล้วนะคะ
ทราบชื่อเนี่ยคือนางสาวบุญทิพย์อายุสามสิบสามปีข้อหาคือทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ส่วนอาการทางจิตมีข้อมูลว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวชค่ะ
ก็อยู่ระหว่างการประสานญาติมาให้ข้อมูล
แต่จากแนวทางการสืบสวนเนี่ยเพราะว่าผู้ก่อเหตุ
พักอาศัยอยู่ลำพังคนเดียวในคอนโดย่านถนนเทพรักษ์ตัดใหม่นะคะ
ล่าสุดตำรวจไปจับตัวได้แล้วนะครับ
นาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานะครับ
สืบสวนสอนอบางเขนไปที่คอนโดที่พักของนางสาวบุญทิพย์
ดวงแก้วอายุสามสิบสามปี
นี่ฮะคุมตัวมาสอนอแล้ว

พร้อมกับของกลางคือมีดทำครัว
เสื้อผ้าวันที่ใส่ไปนี่แหละ

จับได้ที่คอนโดที่พักอาศัยนั่นแหละฮะ
ถนนเทพรัฐถนนเทพรักษ์ตัดใหม่นะครับ
คือผู้หญิงคนนี้เนี่ยนางสาวบุญทิพย์เนี่ย
มีอาชีพออกแบบกราฟิกนะฮะ ค่ะ
มีการมีงานทำสติสัมปชัญญะ
ครบถ้วนสมบูรณ์ดีฮะ

จากการสอบสวนเบื้องต้น

ไม่ได้รู้จักกับเด็กที่บาดเจ็บกับแม่ของเด็กที่เดินมาด้วยมาก่อน
วันเกิดเหตุค่ำสิบเอ็ดกุมภาพันธ์
นางสาวบุญทิพย์ บอกกับตำรวจว่า

ไปมีปากเสียงกับแม่ค้าที่ขายของบริเวณใกล้เคียง
ก็เลยขี่รถออกจากบริเวณนั้นไปเพื่อไปสงบสติอารมณ์
จากนั้นก็ขี่รถกลับมาที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อจะกดเงินนะฮะ
ซ้ายมือนี่คือเจ้าหน้าที่ให้ชี้นะฮะ
ชี้รถที่ขี่ไปนะครับ
ทีนี้ไอ้ตอนที่เห็นว่าว่านั่งอยู่อะ
ที่ว่านั่งอยู่บนเบาะจักรยานยนต์ยังไม่ลงไปกดเงินสักทีอะ

ผู้ต้องหาอ้างว่าเพื่อสงบสติอารมณ์ อ่า อืม
หลังจากมีปากเสียงกับแม่ค้าแถวนั้น
จนกระทั่งแม่กับเด็กที่บาดเจ็บ

มองหน้าเธอแล้วยิ้ม

แล้วใช้มีดที่พกติดตัวเป็นประจำ

แค่เอาขึ้นมาเหวี่ยงบริเวณข้างตัว
ไม่ได้ตั้งใจให้โดนใคร

นี่มีดเล่มนี้บอกพกติดตัวเป็นประจำ

ก็เลยเอามาเหวี่ยงข้างตัว

แต่เด็กเนี่ยเดินมาใกล้พอดี

แต่ที่เห็นมันไม่ใช่เหวี่ยงข้างตัวนะ

เนี่ยเป็นหลักฐานชั้นดีที่ตำรวจเนี่ย

เพราะว่าเธอเนี่ยต้องขี่จักรยานยนต์คนเดียวไปไหนมาไหน

เป็นสถานที่ที่มันเปลี่ยว
ก็เลยต้องพกมีดติดตัวเป็นประจำ

น้องที่บาดเจ็บกับครอบครัวของเด็กด้วย

แจ้งข้อหาดำเนินคดีกันต่อไปตามขั้นตอน